ตรงเนี้ยคือเขาเข้ามา
ในฐานะ partner ของคอนเทนต์นะครับ

คือช่องวันต้องการขยายนะครับ

เรามีทั้งทีวีมีแพลตฟอร์ม

แม้ว่าในในสงครามคอนเทนต์ทุกวันนี้นะครับ
ละครหนึ่งเรื่องอาจจะไปอยู่ในหลายๆแพลตฟอร์มนะครับ
แล้วก็โลกมันก็แคบลง

เพราะว่าเขาก็อยากจะชนะ

แล้วก็เขาอยากทำอีกหลาย ๆ เรื่องที่เขายังไม่ได้อยากทำ
ความต้องการสองส่วนไม่ไม่ตรงพอดี
ไม่ว่าเป็นช่องวันหรือช่องสี่ก็เลยก็เลย
อ๋อเราคุยอยู่แล้วครับ

การพัฒนาองค์กรไปข้างหน้ามากกว่าว่าเราเราเห็นว่า ทีวีทุกวันนี้เนี่ยมันมันไม่ได้ stand alone
คำว่าไม่ได้แสดงอารมณ์แปลว่าคุณไม่มีท่าทางนะคะ
ไม่ว่าจะเป็น on ground ก็ดีออนไลน์ก็ดีหรือว่าจะเป็นเอ่ออื่นๆอีกเยอะมากมายแล้ว

และสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าได้คุยกับพี่ธงแล้วก็ตรงกันที่เรามาร่วมทำงานด้วยกัน

เวลาคุยนานไหมครับผม เออเออจะบอกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย ไม่ ดิวกันเท่าไหร่
กับพี่ธงด้วยแล้วก็รู้จักกับใครในในในล่าสุดก็เลยเอ้ยเป็นยังไงพี่ทำนู่นทำนี่
เนี่ยเขาก็เป็นเด็กรุ่นใหม่เขาก็มีความคิดที่เขาจะก้าวหน้าอีกนะครับ
เขาเรียนอเมริกาจบอเมริกาจบฟิล์มแล้วก็เราก็เลยคิดว่าเฮ้ยงั้นเรามาทำอะไรดีๆร่วมกันข้างหน้าไหมนะครับ
อย่างที่คุณบอยเรียนวันนี้ก็คือว่าเราเรามีทั้ง old value แล้วก็แล้วก็ new value
หมายความว่าวัฒนธรรมหรือข้อความคลาสสิก ของคนไทย
มีทั้งรุ่นพ่อแล้วก็รุ่นลูกมันทำยังไงถึงจะไปด้วยกัน
ตกลง บ้านเอ่ยปากกี่คนเลย ใช่

ยังไงดี ก็อันนี้แล้วแต่
เลยผมคิดว่ายังไงมันได้อยู่แล้ว
ว่าเรามีคนที่เรา

ว่าว่าเพราะผมไม่ชอบเป็นชู้
นึกออกไหมพี่พี่ เป็นอย่างนั้นตลอด

อย่างนี้อย่างนี้เขากำลังหาวิธีที่
จะทำยังไงกับบริษัทใหม่กับลูกกับแพลตฟอร์มใหม่ๆกับ

เลยคุยกันแล้วก็ แต่หลายคนมองว่ามันระยะเวลาสั้นแค่ช่วงปลายปีแล้วก็มาเลย
ไม่ครับจริงๆแล้วเนี่ยนานแล้วนะครับ
เขาก็บอกว่าอ๋อเขาเคลียร์กับทางช่องเจ็ดแล้วแล้วผมก็เลยอ้าวแล้วทีนี้มันจะเป็นยัง
เราก็มี roadmap ของเราอยู่แล้ว
มันเป็นปีที่เราต้องดูว่าคอนเทนต์นะครับ เราจะทำอยู่เฉยๆไม่ได้นะครับมัน

คือ position ตรงจุดไหน อะไร
มันมีคำที่เราถูกใจที่รู้สึกว่าช่องวันเรายังไม่มี ไม่สิ่งที่ผมคิดว่าดีที่สุดคือ
ระหว่างทางเออเนี่ยนั่นแหละสิ่งที่ช่องเราอยากให้
คือการที่เรามีคนไทยที่รุ่นพ่อรุ่นแม่
แล้วก็เด็ก modern รุ่นลูก มันเป็นวัฒนธรรมที่มันผสมผสาน

เป็นแค่นะครับ
อีสานเรา

เพียงแต่ว่ามันก็จะมีสัดส่วนมากขึ้น

แต่จริงๆแล้วเนี่ยได้คุยกันหลายเรื่องครับมันไม่ใช่ละครทั้งสามเรื่อง
อย่างอย่างแผ่นดินที่ทำเนี่ยไม่ว่าจะเป็น เรื่องที่เขาทำมัทุรสโลกันก็ดีหรือหรือซีรีส์ที่เป็นทหาร
ไปหมดเลยอ๋อผมเข้าใจแล้ว

เรื่อง ก็เลยได้ถูกคอกับลูกชาย

ชัด คืออย่างมันมีข่าวลือที่บอกว่าข้อเสนอที่เรายื่นให้เขาก็คือเป็นข้อเสนอที่เรายื่นให้เขาไม่ควรจะเป็นที่ต้องการ
ไม่เลย เป็นไปไม่ได้เรา ซื้อตัวซื้อตัว เราทุ่มทุ่มเงิน

คนในบ้านก็ตายดิคนลาออก

คือเรารู้แล้วว่าทีวีเนี่ยเป็นส่วนหนึ่ง
แล้วแพลตฟอร์มอื่นๆมันกำลังมารุนแรงมากทุกคนก็รู้
ดังนั้นเราจะทำยังไงให้ทีวีกับแพลตฟอร์มอื่นๆเนี่ย
มันไปด้วยกันผมคิดว่านั่นคืออนาคตที่เรามอง

ตอนนี้ในตอนแรกอะไม่ได้คิดว่าจะประจำ
แต่ตอนนี้ไปไปมาๆผมว่ามันเยอะมาก
พอมันเยอะมากผมก็เลยต้องบอกว่าพี่ถ้าอย่างนั้นเนี่ย
คงต้อง คนต้องทำกันประจำนะครับนี่
นี่คือสิ่งที่คุยกันเดี๋ยวก็ต้องไปคุยกันต่อในรายละเอียด
ยืนยันว่าเขาไม่สามารถที่จะไปทำให้เราร้องไห้

เออตอนเนี้ยมันยังไม่ได้ตกลงร้อยเปอร์เซ็นต์
แต่ได้คุยกันในเชิงความเห็นร่วมกันว่าให้เป็นอย่างนี้ดีกว่าไหม
เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าเราจะห้ามห้ามห้ามห้าม

แล้วมันถึงรวมกันกันไปหมด
ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคิดปุ๊บ
มากที่ที่ต้องการผมว่าเขาไม่น่าจะว่า
หมิ่นมาไหมครับ อันนี้ จังหวะมันดูแบบ อ๋อไม่ไม่ไม่ผมแค่ผม คือ จังหวะจังหวะ ของเรา ที่เปิดตัวหรืออะไรต่างๆ มัน
ใจ ผมผมผมเคลียร์ชัดเจนว่าเฮ้ย
แปลว่ามันไม่ได้มี conflict นะครับ คือ เคลียร์แล้วนะครับ

ซึ่งก็เข้าใจได้ก็ยินดีแล้วก็ดีใจมากๆที่เราได้คุยรถแมพร่วมกัน
ในการพัฒนาไปข้างหน้าไม่ว่าจะเป็นคอนเทนต์อะไรก็แล้วแต่
ผมคิดว่าโลกมันเล็กลงนะครับโลกเล็กลงแล้วเนี่ยพอเราทำอะไรอย่างหนึ่งเนี่ย
มันก็ต้องนึกถึงสื่อหรือมีเดียหรือแพลตฟอร์มต่างๆด้วยนะครับ
สิ่งที่เรามองอยู่ สำคัญครอบครัวเดิมเดิมไม่ใช่แต่จะมี
ถึงได้บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเหมือนคนอื่นๆคนเดิมๆในค่ายไม่มีปัญหาเพราะว่า
จริง ๆ แล้วหนึ่งมันเราทำไม่ทัน เราทำไม่ทันจริง ๆ ด้วยความสัตย์จริงก็
ละครเยอะมากหลายเรื่องนะครับ ปีหนึ่งประมาณสามสิบเรื่องนะครับ ทำไม่ทัน
สองคือค่าตอบแทนรวมกันผมคิดว่าไม่มีเหตุผลใดที่ที่จะตอบแทนน้อยจาก
อันนี้ผมได้คุยกับทุกคนในบ้านว่าเป็นแบบนี้
คุณอย่าตกใจนะครับผมรักทุกคน